อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อน
ร้อนหนาวเจอกันแบบนี้ทุกสุดสัปดาห์นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีพายุหมุนเขตร้อน
แล้วก็เป็นช่วงที่มีมรสุมค่ะฝนจะตกในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปตลอดต่อเนื่องถึงพฤศจิกายนเลย
ดังนั้นแล้วเป็นช่วงเวลาที่เร่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงของหน้าแรงปีหน้า
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะนับตั้งแต่วันนี้ไปเป็นอย่างไรกันบ้าง
มีร่องฝนพาดผ่านตอนบนของประเทศไทยสังเกตง่ายที่สีค่ะ
ยิ่งม่วงยิ่งแดงนะคะก็ยิ่งมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นโดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะอีสานตอนบนค่ะรวมถึงภาคกลางด้านตะวันตกของประเทศด้วยเช่นกัน
ขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดูยังคงมีกำลังแรงนะคะ
ส่งผลทำให้ทั้งภาคใต้เนี่ยยังคงมีฝนตกเช่นเดิมนะคะ
คลื่นในทะเลเนี่ยก็มีโอกาสสูงในบางพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันเนี่ยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรห่างฝั่งออกไปเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ระยะนี้ลักษณะของฝนเนี่ยจะตกชุกตกหนาแน่นนะคะ
ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันดินคนถล่มกันด้วยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
จะมีเรื่องของหอยเชอรี่ระบาดนะคะ
ต้องระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราและหมั่นดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ให้อยู่ในที่เชิญแฉะนั่นเองค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรให้เร่งทำทางระบายน้ำ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนผีเสื้อ
เน่าในกล้วยไม้และระวังโรคเน่าโคนในพืชสวนและพืชไร่ค่ะ
ภาคใต้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักทางฝั่งอันดามันนะคะ
กันตรงนี้ค่ะจุดใดที่มีฝนทะเลคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องงดเดินเรือสำหรับเรือเล็กนะคะ
เกษตรกรระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันคลื่นสูงซัดฝั่ง
และโรคหน้ายางพาราเน่าด้วยนะคะ
สถานการณ์ฝนช่วงนี้สิงหาคมไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน